อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้จะมองหน้าใครเนี่ยต้องคิดหนักเลยเนาะ
โอ้ต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวก็หาว่าไปหาเรื่องเขาหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
คือมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นพนักงานห้างดังค่ะเขาบอกว่าเขาไปนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าคลังสินค้าห้างย่านทุ่งครุก็นั่งสูบบุหรี่อยู่ดีๆเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็เข้าใจว่าเออเป็นคนรู้จักหรือเปล่าก็เลยหันไปมอง

สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะวัยรุ่นเอามีดไล่ฟันเลยโอ้โห
ประมาณว่ามองหน้าทำไมหาเรื่องเหรอโอ้โห

กลายเป็นโอ้โหมองหน้าคนผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่พนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งสามคนค่ะ
ต้องวิ่งหนีตายนะคะเพราะมีกลุ่มวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ถือมีดดาบยาวประมาณสักหกสิบเซนติเมตรไล่ทำร้าย
และเนี่ยอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคือพนักงานทั้งสามวิ่งหลบเข้าไปในห้องเก็บสินค้าเลยนะ
กลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ลดละนะคะวิ่งตามเข้ามาเอาเรื่อง
ประมาณสักหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีคือวันอังคารที่สองเมษายนที่ผ่านมานี้เอง
เหตุการณ์เนี่ยถูกเปิดเผยโดยหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายที่ถูกไล่ฟันนะคะ
เขาเล่าบอกว่าเขากับเพื่อนอยู่ในช่วงเวลาพัก
ก็เลยเดินออกมานั่งสูบบุหรี่กันบริเวณถนนหลังห้าง
ซึ่งเส้นนี้มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านในซอยประชาอุทิศ ห้าสิบแปดทับสอง ค่ะ
ทีนี้จังหวะที่สูบบุหรี่กันอยู่เกิดอะไรขึ้น
ยังไงคะ วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา

ขี่มาแล้วก็หันเขาก็หันไปมองตามปกติ
เหมือนมีใครขับขี่รถผ่านมาก็หันไปมองตามปกติ
คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นคนรู้จักอาจจะทักทายกันไป
แต่ว่าสุดท้ายหลังจากที่กลุ่มพวกเขาเนี่ยหันไปมองได้ประมาณสักห้านาทีต่อมานะคะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมา
ขี่ย้อนกลับมาหาเรื่องแล้วก็มีอาวุธมีดเป็นมิดดาบอะค่ะ
ถือติดกลับถือติดมือมาด้วย
พวกเขากลัวร่วงความไม่ปลอดภัยนะคะ
ก็เลยรีบวิ่งหนีกลับเข้าไปภายในห้องคลังสินค้า
แต่ก็ยังถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้วิ่งไล่ตามมาอีก
หวังจะทำร้ายคือวิ่งตามมาจนถึงห้องทำงานเลยอะค่ะ
เป็นประจำอยู่แล้วครับคือว่าถ้ามีรถผ่านอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องมองมันเป็นคุณนิสัยของคนอยู่แล้วครับ
มันต้องมองอยู่แล้วรถผ่านไปผ่านมา
เผื่อเจอคนรู้จักอย่างนี้ก็ได้ทักทายถูกป่ะครับครับ
แล้วแบบรถกลุ่มกลุ่มนี้มากี่คัน

ขับเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็วนรถกลับมา
พอวนรถกลับมาเสร็จเขาเอามีดชักมีดออกมา

พวกผมก็วิ่งเข้าห้างกัน เขาก็ออกมา

ผู้เสียหายคนนี้ยังเล่าให้ฟังต่อด้วยนะคะ

เขาก็รีบไปแจ้งความกับตำรวจสอนอทุ่งครุในวันพุธเลย
แต่ตำรวจที่รับเรื่องบอกว่าไม่สามารถดำเนินการให้ได้
เพราะว่าเหตุมันยังไม่เกิด

การถูกวิ่งไล่ฟันแต่ยังไม่โดน

อันนี้ก็ต้องคิดดูนิดนึงเนาะ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานให้ก็แล้วกัน

ทั้งสามคนนี้เขาไม่กล้าไปทำงานเลย

กลัวก็ไม่รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้จะย้อนกลับมาหรือเปล่า

สองสามวันที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่รถวนเวียนมาที่ห้าง
แล้วช่วงกลางคืนเดินเข้ามาในห้างด้วยนะ
มาหาตัวสามคนนี้พนักงานสามคนนี้ค่ะ

เนี่ยทางผู้เสียหายทั้งสามคนบอกว่าเขาไม่เคยรู้จัก
แล้วก็ไม่มีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มนี้เลยจริงนะ
แล้วกลุ่มพวกเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องด้วย
เพราะว่าไม่รู้ว่ากลุ่มพนักงานคนอื่นที่มายืนสูบบุหรี่ตรงนี้

เลยอยากให้ตำรวจช่วยนะกลุ่มที่มาหาเรื่อง

มันจะได้ปลอดภัยเขาจะได้กลับไปทำงานได้
อย่างสบายอกสบายใจสักทีคุณตำรวจค่ะ
ค่ะก็อยากให้เจรจากันเนาะจะได้ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก่อนนะคะ